ให้ท่านเหรอคะ แต่ได้ข่าวว่าเตรียมห้องข้างบนไว้แล้ว ไม่เตรียมมันเตรียมที่ไหนอะ ยังไม่ตอบก็คือยังไม่ได้ใบ ไม่รู้

ก็ใช่สิก็บอกตั้งแต่เช้าแล้ว

โทรมาหาผมเรื่องอะไรผมไม่รู้จักกับเขา เห็นบอกว่าน้อยใจว่า
ท่านสนธิรัตน์มาพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ของพรรคก็เลยหลายคนมองว่าเป็นท่าน เออ ผู้ใหญ่ของพรรคมีใครบ้าง ผมยังไม่รู้เลย ฮะ คือความขัดแย้งในพรรคอะค่ะมันถึงขนาดขั้นเมื่อวานนายกต้องออกมาออกสารขอโทษประชาชนนะคะท่านรองขาแล้วท่านนายกบอกว่าไม่อยากกลับไปแก้ปัญหาแบบเดิมๆเราก็เลยมองว่าเอ๊ะจะปฏิวัติกันอีกรอบหรือ
โอ้ไม่หรอก ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวก็มันก็ทำงานก็อารมณ์มันก็คนนะ

ไทม์ไลน์ทั้งหมดที่ทั้งหมดก็ทำตามไทม์ไลน์ใช่

เองเลยนะ กำหนดตามไทม์ไลน์
มันจะมาบอกว่าร้อยวัน

ก็เดี๋ยวก็ดู เดี๋ยวก็ดู
ก็ไม่รู้ก็ก็ธรรมดานะ ธรรมดา ความก็คือนายกมีความเด็ดขาดใช่ไหมคะท่านเลยเชื่อว่าจะเอา
ก็ผมบอกไปตั้งแต่เช้าแล้ว เมื่อเช้านี้ก็บอกว่านายกเด็ดขาด
วิธีเด็ดขาดทำไง โอ้โห Set zero ใหม่เลย ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ พ่อครับตอนนี้เหมือนฝ่ายการเมืองเขาออกมาตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับศาลนายกจำนวนมากนะครับ มีการตั้งข้อสังเกตศาลนายกเมื่อวานนะฮะคำว่าแก้ปัญหาแบบเดิมอะฮะทำให้เขากังวลจะมีการรัฐประหารอีกอะครับ ฮะ โอ้ย
เรื่องนี้ มีหรอก